อีกหนึ่งคู่ก็แหมฮือฮาในโลกโซเชียลไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะใครเห็นก็ต้องตกอกตกใจแหละเพราะว่าเราได้เห็น
ภาพงานวิวาแบบซุ่มเงียบของนักร้องลูกทุ่งหนุ่มนะคะคุณก้อง
ห้วยไร่แล้วก็แฟนสาวเบลคณิตถาล่าสุดบันเทิงไทย
รัฐวันนี้มีโอกาสได้เจอกับพี่ก้องห้วยไร่ในงานฟุตบอลประเพณีห้วยไร่ครับ
เจ้าตัวเนี่ยเขาจัดขึ้นเพื่อมอบความสุขให้กับพี่น้องในชาวบ้านนะคะ

โดยทั้งคู่ก็เปิดใจถึงเรื่องงานแต่งงาน
บอกว่าเป็นการตัดสินใจตามเลิกสะดวกของทั้งสองฝ่ายนะ

พร้อมขอโทษที่ไม่ได้เชิญทุกคนมาร่วมงานนะคะ